ไหนก็ไหนขออีกหนึ่งเลื่อนก็แล้วกันนะคะ
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

สิงหาคม สิบโมงครึ่งสนามบินดอนเมืองเนี่ยค่ะ
จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนใครจะเพ้อเจอกันแน่
ล่าสุดแหล่งข่าวของไทยรัฐ
ยืนยันว่าคุณทักษิณเลื่อนนะคะ
เลื่อนการเดินทางกลับประเทศไทยเลื่อนไปยังไม่มีกำหนด
ด้วยสถานการณ์การเมืองที่ยังไม่มีรัฐบาล
และกระแสสังคมจากการสลัดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
ก็เลยเลื่อนออกไปก่อนค่ะอันนี้จากแหล่งข่าวของไทยรัฐนะคะ
คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้ว่า ทักษิณไม่กลับ เมื่อคืนโทรศัพท์ดังไม่หยุด
ท้ายสุดต้องปิดเครื่องในที่สุดทักษิณเลื่อนกลับจริง
สัมพันธ์กับการโหวตนายกวันที่สี่ การประกาศจับขั้วใหม่ของเพื่อไทย
รีบตีปี๊บชูธงนำนายกเจ้าสัวนายเศรษฐาทวีสินบอสเก่าแสนสิริ
เจ้าพ่อคอนโดประเทศไทย พร้อมพรรคที่โดดข้ามขั้วมาแทนก้าวไกล
ได้แก่ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา ประชาชาติ ชาติพัฒนากล้า ประชาธิปัตย์
และพักเล็กอื่นรวมได้สองร้อยหกสิบสี่เสียง
ส่วนก้าวไกลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทยเป็นฝ่ายค้าน
ยิ่งภาวะการเพื่อไทยขณะนี้เหมือนเรือรั่ว
ส่งผลถึงทำไมทักษิณไม่กลับวันที่สิบสิงหาคม
และยังไปสอดคล้องกับรายการเจาะลึกทั่วไทยของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่ที่บอกว่า
แหล่งข่าวแจ้งมาตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อวานว่าคุณทักษิณเลื่อนกลับไทย
และเมื่อเช็คกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็ได้รับการยืนยันตอน เจ็ดนาฬิกาว่าเลื่อนกลับจนกว่าจะมีรัฐบาล
คุณผู้ชมคะแต่ว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่ากำหนดการยังเหมือนเดิมนะคะ
ยังเดินทางกลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนิดนึงค่ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิม อ่าบอกให้ รอตอนบ่าย ไม่รู้ตอนนั้นคุณภูมิธรรมอาจจะคิดถึงเรื่องแถลงขั้วรัฐบาลหรือหรือเรื่องคุณทักษิณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเวลาก็ให้คำตอบได้นะฮะสิบ สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมอืมค่ะ อืม